คุณผู้ชมคะเรามาดูปิดท้ายในเบรกนี้กันหน่อยนะคะ

คือหลังเราก็จะเห็นถ่ายภาพในสถานที่แปลก
ไม่ใช่แค่สตูดิโอไม่ใช่แค่สถานที่ทางธรรมชาติ
แล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคู่นี้เขาแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
คือบอกเลย ที่มาถ่าย บนภูเขาขยะแบบนี้จนคลิปนี้มีประเด็น ขึ้นมาของการออก เป็น
อยากเตือนสติคนเรื่องของการลดโลกร้อน
คนที่ติดตามในโลกโซเชียลก็ชื่นชมเหมือนกันนะ

สองคุณยังรักโลกยังช่วยกันอนุรักษ์โลกอีกนะฮะแล้วก็ช่วยกันเตือนคนในสังคมด้วยนะครับ
แล้วก็ล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราก็ไปเจอเจ้าเบ่า
คือนายพงพิวัฒน์จุงพิวัฒน์เจ้าบ่าววัย ยี่สิบเก้า ปี
และเจ้าสาวคือนางสาวสยุมพรบัวแก้วเจ้าสาววัยยี่สิบแปดปีนะคะ
เมื่อวานนี้เขาแต่งงานกันที่บ้านเขาวังชิงอำเภอสะดาว
จังหวัดสงขลาซึ่งก็เป็นบ้านของเจ้าสาว
คุณดูในงานสิเนี่ยเอาเชือกฟางเอาเชือกฟางมาใช่ทำมาเป็นของประดับตกแต่งสถานที่เนี่ย
เอากระป๋องกระป๋องนมมาแล้วก็มาใส่ดอกไม้แบบนี้ค่ะ
คือเอาพวกของเก่าของสะสมต่างมาตกแต่ง
ส่วนชุดเจ้าสาวหลายคนก็อยากรู้
ซึ่งชุดเจ้าสาวมาในชุดผ้าทอมือสีน้ำตาลแดง

แล้วก็สวมหมวกชาวนาเนี่ยสวมงอบแบบนี้นะคะ

ส่วนเจ้าบ่าวก็นุ่งจงสีเดียวกันนะคะ
แล้วก็สวมเสื้อผ้าไฟคอจีนสีขาวใส่รองเท้าแตะเหมือนกัน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกว่าเนี่ยคือเราเห็นมาหลายคู่แล้ว
การจัดงานแต่งงานสมัยนี้บางคนบอกว่าหมดเงินไปเป็นล้านนะคุณ
คือจัดงานหรูใช้เงินเยอะแล้วบางอย่างใช้ครั้งเดียวก็ทิ้ง
แล้วทุกอย่างมันก็กลายมาเป็นขยะหมด
เพราะฉะนั้นในงานของคู่เราก็เลยขอเอาของเหลือใช้
ประยุกต์มาตกแต่งแล้วก็ใส่ไอเดียใส่ความเก๋ไป

ใช่ฮะแล้วก็แต่งแบบเรียบง่ายนะเจ้าบ่าวเมื่อกี้นุ่งโจงผูกผ้าขาวม้าเอานะฮะ
แล้วก็อดไม่ได้ที่จะถามถึงเรื่องของภาพพรีเวดดิ้งค่ะ
ก็ทั้งคู่ก็บอกนะคะว่าต้องการเตือนสติคนทั้งโลก

ไอเดียเนี่ยมาจากคุณเจ้าบ่าวเขาเลย
แล้วก็มาจากพี่ชายของเจ้าสาวก็คือคุณกระหนกพลบัวแก้ว
เพราะว่าพี่ชายเจ้าสาวช่วยหาโลเคชั่นที่มันแปลกที่มันแหวกแนว
แล้วก็มาเลือกภูเขาขยะของอำเภอคลองหอยโข่ง
ซึ่งตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่สร้างปัญหาให้กับชาวบ้าน
ชาวบ้านเองเขาก็ร้องเรียนเรื่องกลิ่นเหม็นมาโดยตลอด
เอาเดี๋ยวฟังเจ้าบ่าวเจ้าสาวถึงไอเดียและแนวคิดเก๋ๆหน่อยนะคะ
ก็ที่ผ่านมาก็คือไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่เอ่อกองขยะค่ะ
เพราะว่าจะได้สื่อให้เห็นถึงภายนอกค่ะเหมือนเป็นสื่อตัวเล็ก
เหมือนเราเป็นคนตัวเล็กๆอะค่ะที่ช่วยแบบเผยแพร่
เห็นว่าขยะตอนนี้มันเยอะมากค่ะ ที่ว่าล้นโลกอยู่ค่ะ
เราทั้งสองคิดกันว่าหนึ่งใช้งบประมาณที่ไม่เยอะ
แต่ว่าแล้วของทุกๆอย่างที่ที่ใช้นะครับ
สามารถนำมาใช้ต่อในการจัดบ้านในชีวิต
ประจำวันได้ครับ คือเหมือนกับประมาณว่าเอ่อเดี๋ยวนี้การจัดงานแต่งงานนะคะ
ก็คือจะเป็นการแบบใช้ของทุกอย่างโดยที่แบบว่าใช้งานแค่ครั้งเดียว อืม

บอกว่าเดี๋ยวแต่งงานแล้วจะย้ายนะไปอยู่ที่ชัยภูมิ
แล้วเดี๋ยวจะไปเปิดร้านกาแฟเล็กจะไปปลูกผักไร้สารจะไปดูสวนยาง
ใช้ชีวิตพอเพียงนะชีวิตน่ารักดีขอให้มีความสุขทั้งคู่นะครับ